พูดถึงเรื่องสาวข้างกายพี่เวย์กันบ้างดีกว่า

ดิฉันบอกเลยพี่เวย์มีสาวข้างกายคนใหม่

นี่ไม่ได้พูดให้บ้านตรงบ้านแตกอะไรนะ

สาวที่ว่าเนี่ยคือยายาอุรัสยานั่นเองค่ะ
พักหลังมานี้เห็นเขาสนิทสนมกัน
แล้วก็เพิ่งปล่อยไปเมื่อประมาณวันที่
สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานี่เอง
ยอดวิวก็ประมาณสองแสนกว่าแล้ว

แล้วก็เป็นกระแสฮือฮาในโลกโซเชียลจริง
พี่เวย์เนี่ยหลายคนไม่กังขาอยู่แล้วเรื่องความสามารถ
แต่เฉพาะสาวยายาค่ะหลายคนตกใจ
โอ้โหแบบไม่คิดนะว่ายายาจะร้องเพลงเพราะขนาดนี้
ครบเครื่องทั้งการร้องการเต้นของยายา
ลุคที่บอกว่าสวยเซ็กซี่มาก
ก็เอาให้มันเคลียร์ๆดิ

ถ้าเอาแต่คิดก็ไม่ได้คลิกเด

ก็ถือว่าเป็นซิงเกิลที่ออกมาเพื่อแคมเปญสำหรับเครื่องสำอางดังยี่ห้อหนึ่งเนี่ยนะคะ
แต่ว่าหลายคนบอกเลยยกให้ยายาเลยนะ
เป็นผู้หญิงอร่อยครบสูตรจริงคุณ
สวยแล้วเซ็กซี่แล้วแบ๊วก็ได้เออ

บอกว่าถ้าหากรักทำไมต้องปิด
เออคำว่ารักไม่ยากหรอกนะ
พูดไปพูดมาหลายคนมองว่าเนื้อเพลง

คือมันเหมือนชีวิตจริงคนก็เลยแซวกันไปนะคะคุณ